ถ้าเรามองข้ามช็อตไปถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้นะครับคุณผู้ชม
สมมุติว่าลงประชามติเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้วถ้าหากร่างรัฐมนูลนี้ผ่าน
บวกกับคำถามพ่วงประชามติก็ผ่าน
ผลลัพธ์ทางการเมืองจะเกิดอะไรขึ้น
ภาพตอนนี้อาจจะยังมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรวบรวมความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้น
มาให้คุณผู้ชมติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ

เป็นวันที่ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงกว่า ห้าสิบ ล้านคน
จะต้องไปใช้สิทธิ์แสดงประชามติในสองประเด็นหลัก
คือจะเห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูล
ฉบับของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือไม่

ที่ต้องการให้สมาชิกวุฒิสภา
มีส่วนร่วมในการเลือกนายกรัฐมนตรี
ในช่วงเปลี่ยนผ่าน ห้า ปีแรกหรือไม่

รับช่วงการปฏิรูปนั้นสืบต่อไป
ให้คอยติดตามดูแลคอยเร่งรัด

เพราะว่าถ้าเราสามารถปฏิรูปได้
ตามด้านต่างๆที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ
เราคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเชื่อว่า
ประเทศเราจะเดินไปข้างหน้า

ผมถึงบอกไงว่า

แตกต่างเพื่ออะไรเพื่อแก้ปัญหาในอดีตที่ผ่านมา

มันต้องอยู่ด้วยความร่วมมือของคนทุกฝ่าย

หรืออยากให้บ้านเมืองไปทะเลาะเบาะแว้ง

ซึ่งรัฐบาลคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
รวมไปถึงคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล

ถ้าเสียงส่วนใหญ่สนับสนุนร่างรัฐธรรมนูญ

จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อนำไปสู่การปฏิรูปประเทศ
ตามแผนยุทธศาสตร์ได้สำเร็จ

ยังมีเสียงจากพรรคการเมืองใหญ่ที่มองว่า

จะยิ่งสร้างความขัดแย้งให้คงอยู่ต่อไป

เข้ามาร่วมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี

บอกว่าเนี่ยให้ให้ผ่านผ่านไปเถอะ
ทางคสช.
จะได้หมดอำนาจไปเร็วๆ
จะได้ มีการเลือกตั้ง

จะได้ได้สมใจนะครับ ซึ่งตามร่างรัฐธรรมนูญนี้มันจะไม่เป็นอย่างนั้น
คือคอสชจะมีอำนาจอยู่ต่อไปและมีอำนาจเข้มแข็งกว่าเดิม
อย่างน้อยก็อีก ปีกว่าๆหรือปีครึ่งถ้าหากว่าได้ร่างรัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญผ่าน
ก็จะกลายเป็นร่างรัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นที่ยอมรับนะครับ ซึ่งก็จะทำให้มีปัญหาต่อไป ไม่สิ้นสุด
พรรคประชาธิปัตย์ไม่เห็นด้วย และไม่รับคำถามนี้
สมควรที่จะไปลงมติไม่รับคำถามนี้ เพราะ วุฒิสภาที่ จะเกิดขึ้น
ในระยะเวลา ห้า ปีที่ว่า เป็นวุฒิสภาที่มาจากกระบวนการสรรหา
และ สุดท้ายคือคอสชเป็นผู้เลือกคือแต่งตั้ง

การเอาสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยมาลงคะแนนเสียง
ร่วมกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
โดยมีสิบเสียงเท่ากัน ก็หมายความว่าสามารถที่จะ
ลบล้าง เจตจำนงของประชาชน

กับพรรคอันดับที่หนึ่งหรือพรรคเสียงข้างมาก

เสถียรภาพในแง่ของตัวเลขอะไรนะครับ

เท่ากับไปเพิ่มความชอบธรรม

ว่าประเทศไทยควรเลือกเดินไปในทิศทางไหน
มีเพียงผู้มีสิทธิ์ออกเสียงกว่า ห้าสิบ ล้านคนเท่านั้น
ที่จะเป็นผู้ตอบคำถามนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน